เอาล่ะอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันโยคะสากล
เพราะฉะนั้นหลายประเทศหลายพื้นที่เลย
เขาก็ร่วมกันออกมาทำการโยคะกันค่ะ
โดยไปดูบรรยากาศการเล่นโยคะกันนะคะ
ว่าแต่ละที่เนี่ยเขามีความพิเศษมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
นี่ค่ะ ประชาชนนับพันคนเลยพร้อมใจกันออกมาเล่นโย
คะบนถนนไทม์สแควร์ใจกลางมหานครนิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
เป็นการเฉลิมฉลองในวันโยคะโลกสุดพิเศษ
เป็นวันที่มีช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีทางซีกโลกเหนือนะคะ
โดยการจัดงานที่ไทม์สแควร์แยกจุดตัดสำคัญของถนนในเมืองแมนฮัตตัน
ก็ถือเป็นการเปลี่ยนมหานครที่มีความวุ่นวายแล้วก็รถติดมากที่สุดแห่งหนึ่ง
ให้กลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยสามารถมีความสงบได้ค่ะ
เพราะว่าโยคะถือเป็นกีฬาที่สร้างสมาธิ
แล้วก็ทำให้ผู้เล่นได้มีเวลาย้อนนึกถึงสิ่งสำคัญ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองต้องทำในชีวิต
โดยหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมบอกเลยนะคะว่า
ปกติแล้วเนี่ยหลีกเลี่ยงเลยการเดินทางมาไทม์สแควร์เป็นไปได้จะไม่มา
แต่การได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ถือเป็นโอกาสสุดพิเศษ
ที่จะได้มาเล่นโยคะใจกลางแยกถนนที่เป็นสถานที่ชื่อดังระดับโลก
แล้วก็ยังถือว่าเป็นการเชื่อมต่อผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับมหานครนิวยอร์ก
ซึ่งการได้มาร่วมเล่นโยคะกับคนที่รักและชื่นชอบโยคะเหมือนกัน
ก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ